ครับรู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วคุณคุปตนันครับสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ตอนนี้เห็นภาพความเสียหายนะครับจากน้ำที่ไหลลงมาค่อนข้างแรงทีเดียว
หลังจากนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง
จากในต่างจังหวัดแล้วนะครับกรุงเทพวันนี้ก็มีโอกาสเกิดฝนเช่นเดียวกัน
ถ้าหากใครขับรถมาช่วงเช้าหกโมงจะสังเกตว่ามีหมอกบางปกกลุ่มตามยอดตึก
นี่เป็นสัญลักษณ์ของการอ่อนกำลังของมวลอากาศเย็น
ซึ่งการอ่อนกำลังของมวลอากาศเย็นกลับไปเนี่ยก็จะทำให้เกิดฝนเหมือนกัน

ตอนมาเนี่ยเขามาในลักษณะฝนฟ้าขนอง
แต่ว่าตอนกลับไปก็จะทำให้เกิดฝนแต่เป็นฝนที่ตกแบบยาว
ฝนตกเรื่อยไม่มีฝนฟ้าขนอง
ดังนั้นวันนี้ถ้าหากเห็นหมอกแบบนี้
ใครที่จะเดินทางทำกิจกรรมต่างในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อาจจะต้องเฝ้าระวังหน่อยเพราะว่ามีโอกาสเกิดฝน

ฝนจะตกลักษณะเป็นแบบครึ้มตกเรื่อย
แล้วก็มีโอกาสตกแบบนี้ไปจนถึงช่วงค่ำ

ดังนั้นการใช้รถใช้ถนนในวันนี้เนี่ย
รวมไปถึงการทำกิจกรรมกลางแจ้งต่าง
ใครที่จะออกจากบ้านก็พกอุปกรณ์กันฝนไว้ด้วย
ส่วนเรื่องของพายุนี้เมื่อสักครู่นี้อาจจะได้ฟังไปแล้ว
จากทั้งปพเองจากทั้งกรมอุตุนิยมวิทยาเอง
ก็ออกมาเตือนว่าข่าวลือตอนนี้
ที่บอกว่าจะมีพายุสามลูกก็ไม่เป็นความจริง
ลูกที่เขาพูดถึงเป็นลูกก่อนหน้านี้๑ลูก
อีกสองลูกที่จะเกิดขึ้นก็คือหนึ่งลูกมาจากบริเวณแถวฟิลิปปินส
อีกหนึ่งลูกมาจากแถวบริเวณทางฝั่งอันดามัน
เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากกรมอุตุอีกครั้งหนึ่ง
ว่าเขาอธิบายถึงข่าวลือนี้ว่าอย่างไรนะครับไปฟังครับ ตามที่นักวิชาการและสื่อบางรายการได้มีการนำแบบจำลองภาพสภาพอากาศจากคอมพิวเตอร์มาคาดการณ์การเกิดพายุหมุนเขตร้อนล่วงหน้าในช่วงหนึ่งสองสัปดาห์นี้ โดยระบุว่าจะมีพายุเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยสามลูกและมีผลกระทบทำให้เกิดฝนตกหนักและเกิดน้ำท่วมเพิ่มเติมจากปัจจุบัน
ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบในการติดตามและแจ้งเตือนภัย
มีข้อแนะนำแก่ประชาชนและขอชี้แจงดังนี้
จากการวิเคราะห์สภาพอากาศปัจจุบันวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพัน
พบว่าในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ ตุลาคม สองพัน
บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวเบงกอล
ไม่มีการก่อตัวของพายุขึ้นใดทั้งสิ้น
และไม่ส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศของภาคใต้ของประเทศไทย
ซึ่งภาคใต้จะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ประจำฤดูเท่านั้น
บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพนครและปริมณฑล
จะมีร่องมรสุมพาดผ่านทำให้ฝนตกต่อเนื่องระยะนี้
และอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมในที่รุ่มที่มีน้ำท่วมขังอยู่แล้ว
ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคม สองพัน
จากการวิเคราะห์ข้อมูลล่าสุดคาดว่า
จะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนตัวผ่านทะเลจีนใต้
เข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบน
แต่เนื่องจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
จะแผ่ลงมาถึงบริเวณประเทศเวียดนามในช่วงดังกล่าว
ซึ่งจะทำให้พายุนี้อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว
และไม่ส่งผลกระทบโดยตรงกับประเทศไทย
สำหรับในระยะนี้บริเวณประเทศไทยยังคงมีร่องมรสุม
พาดผ่านประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันหกสิบ จาก
วิเคราะห์แบบจำลองสภาพอากาศ ในเว็บข้อมูลแบบจำลองในวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพัน
พบว่ายังมีโอกาสที่จะมีพายุก่อตัวขึ้นในบริเวณจีนใต้
คุณผู้ชมครับนี่คือคำยืนยันนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
แม้ว่าจะไม่ได้มีพายุสามลูกเข้าจริง
แต่ว่าสถานการณ์น้ำทั้งในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางยังคงต้องเฝ้าระวัง
เพราะว่าจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตกหนักก่อนหน้านี้
รวมกับฝนที่ตกมาณขณะนี้
ก็ทำให้เกิดภาพสถานการณ์ความรุนแรงของกระแสน้ำในหลายจุด

นี่เป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่มีคนถ่ายคลิปได้แล้วก็มาแชร์กัน
เตือนไว้สำหรับใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวในบริเวณตามยอดดอยต่าง

นี่คือภาพเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นที่บริเวณอำเภอจอมทองนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีน้ำป่าไหลลงมาจากลำน้ำแม่หอย
ที่ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทอง

แล้วก็เชี่ยวกรากมากมีสีแดงขุ่นเอ่อล้นตลิ่ง

ชุมชนบ้านเมืองกลาง

ล่าสุดตอนนี้จากแม่น้ำแม่กลาง

นี้ก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อยนะครับ

นั้นเมื่อสักครู่นี้เราได้ฟังไปแล้วนะครับว่า

ซึ่งเมื่อวานนี้เขาก็พัฒนากลายเป็น
พายุลูกนี้จะส่งผลต่อเมืองไทยของเราอย่างไร

ตอนนี้จะพบว่าเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ
เป็นช่วงที่มีสองกระแสลมมีบทบาทแล้วก็มีอิทธิพลต่อเมืองไทยของเรา
กระแสลมแรกเป็นกระแสลมจากบริเวณทางตอนบนหอบลมหนาวมา
กระแสลมที่สองเป็นกระแสลมที่หอบเอาความชื้นมาเจอกันตรงกลางแบบนี้
ทำให้เกิดลักษณะของแนวร่องฝน

ก็อาจจะตกหนักตกเยอะเป็นพิเศษในช่วงตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาต่อเนื่องมาถึงสัปดาห์นี้
ซึ่งพายุลูกนี้เนี่ยนะครับมีการพัฒนาความเร็วลมแล้วก็
ตอนนี้เองกำลังเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้นะครับ
เคลื่อนที่ตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้แบบนี้
ในระยะวันสองวันนี้ก็จะดูดฝนจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานออกไปนะครับ
หลังจากนั้นในวันที่ สิบห้า สิบหก ก็คือวันอาทิตย์วันจันทร์
ก็จะเคลื่อนที่มุ่งหน้าสู่บริเวณอ่าวตังเกีย
วันนั้นภาคเหนือภาคอีสานฝนจะหายไป
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศฝนจะตกเพิ่มขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ
หลังจากนั้นวันจันทร์ครับคาดการณ์ว่าก็จะส่งผลในบริเวณพื้นที่
ภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคอีสานฝั่งตะวันออกภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างด้วย
คาดการณ์ว่าจะไม่ส่งผลต่อประเทศไทยของเรามากนัก
เพราะว่าเป็นการเคลื่อนที่มาพร้อมกับมวลอากาศเย็น
แผ่มาจากบริเวณทางตอนบนจากประเทศจีน
เหมือนลูกที่แล้วนะครับที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
หลังจากเคลื่อนที่เข้ามาก็จะสลายตัวอย่างรวดเร็ว
และคาดการณ์ว่าจะไม่สามารถที่จะมุ่งหน้าเคลื่อนที่ต่อไปผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือได้
ดังนั้นพายุลูกต่อไปถึงแม้ว่าการคาดการณ์จะมีการประเมินว่าจะสามารถพัฒนาเป็นไต้ฝุ่นได้ก็ตาม
แต่ก็จะไม่สามารถที่จะส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราได้มากเท่ากับพายุลูกที่แล้วนะครับ
ยังไงการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูนะครับ
สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา
ดังนั้นใครที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยต่างคงต้องเฝ้าติดตามการพยากรณากาศ
รวมไปถึงการประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
เดี๋ยวไปติดตามกันต่อนะครับสำหรับอุณหภูมิในแต่ละจุดแต่ละพื้นที่บนโลกของเรา

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป